คู่สำคัญการท่าเรือรองจ่าฝูงนะครับเอาชนะสิงห์สมุทรสาครอันดับสิบเอ็ดไปได้ห้าต่อ
โดยสิงห์สมุทรสาครนำก่อนด้วยครับจากเวนเดลแต่ว่าท่าเรือมายิงแซงห้าลูกรวดครับจากไรอันโกเมส
เหมาสองลูกที่เหลือก็มาจากชวัฒน์แจ่มกระจ่างธวัชชัยไร่รัตน์แล้วก็มากอสวินิซิอุสครับ
คนละหนึ่งประตูจบเกมการท่าเรือมีห้าสิบสามคะแนนครับตามหลังชลบุรี
เหลือสี่แต้มแต่ว่าแข่งมากกว่าหนึ่งนัดขณะที่สมุทรสาครยังมียี่สิบแต้มนะครับ
อยู่อันดับสิบเอ็ดตามเดิมส่วนผลในคู่อื่น
แบงคอกบีทีเอสก็แพ้ให้กับธรรมศาสตร์สแตเลียนไปหนึ่งต่อหก
สุราธานีครับแพ้ราชพัฒน์เพชรบุรีไปศูนย์ต่อหก
และแคทเอฟซีชนะเกษมบัณฑิตไปสี่ประตูต่อสอง
บี เค ซี ปราจีนบุรีไฮเวย์คู่นี้ก็เป็นกลุ่ม
คู่นี้ติดตามกันได้แล้วก็ติดตามได้บนหน้าจอด้วยนะครับ
แล้วก็มีในเวลาหกโมงเย็นบางกอกซิตี้ครับเจอกับทางห้องเย็นท่าข้าม